ตับอาหารพื้นถิ่นคนโคราช ที่จะเรียกด้วยภาษาถิ่นว่าน้ำตับ
ตับก็คือกระเพาะหมูที่ยัดไส้ด้วยเนื้อหมูติดมันเล็กน้อย
เพื่อให้ได้รสชาติกลมกล่อม และน้ำตับก็จะได้ไม่แห้งจนเกินไป
ส่วนรสชาติความอร่อยอยู่ที่การปรุงรสขณะทำการหมัก ก่อนจะนำไปกรอกในกระเพาะหมู
และยังอยู่ที่การตากแดดด้วยว่าถึงแดดหรือไม่
เพราะถ้าถึงแดด คือตากแห้งพอดี เมื่อนำไปย่างก็จะได้รสชาติเปรี้ยวอร่อย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน